มาดูเรื่องของการปรับปรามยาเสพติดกันหน่อยนะคะ

เขาไปค้นตู้คอนเทนเนอร์ที่กำลังเตรียมจะส่งไป

ปรากฏว่าในตู้ค่ะคุณผู้ชมไปเจอไอซ์เกือบหนึ่งตัน
มูลค่าเกือบ สองพัน ล้านบาท

อดีตผู้สมัครสอสอพักเสรีรวมไทย

คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพวินาทีที่ตำรวจปรับปรามยาเสพติดนะคะ
คือมีกลุ่มของผู้ต้องหาลักลอบขนยาเสพติดข้ามชาติ
กำลังจะเข้ามาตรวจสอบตู้คอนเทนเนอร์
ที่ภายในบรรจุไอซ์น้ำหนักกว่า เก้าร้อยแปดสิบห้า กิโลกรัม
ก็คือตำรวจปราบปรามยาเสพติดจะมาตรวจสอบแบบนี้นะคะ

เตรียมที่จะถูกส่งไปยังประเทศที่สามก็คือฟิลิปปินส์
ข้างในถ้าเกิดว่าคิดเป็นเงินแล้วมูลค่ากว่า สองพัน ล้านบาท

ตำรวจปรับปรามยาเสพติดแล้วก็หน่วยงานด้านความมั่นคง
ใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ต้องหา
ที่มีทั้งชาวไทยและชาวจีน
เหตุการณ์จริงเกิดคือสิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมา
หลังเกิดเหตุพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ลงพื้นที่ไปเลยนะ
ไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
บริเวณลานรับฝากตู้คอนเทนเนอร์แห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้สามารถจับผู้ต้องหาได้ทั้งหมดสี่คน
แยกเป็นชาวจีนสองคนและเป็นชาวไทยสองคน
หนึ่งในชาวไทยสองคนเนี่ยปรากฏชื่อนายสุบัน
มหาชนนอายุห้าสิบเจ็ดปี
เป็นอดีตผู้สมัครสอสอแบบบัญชีรายชื่อลำดับที่ห้าสิบ

และคนนี้นายสุบันเนี่ยถูกวางตัวให้เป็น
ว่าที่ผู้สมัครสอสอในพื้นที่เขตสามจังหวัดลำปาง
แทนนายถวินบ่อน้ำใจซึ่งมีสุขภาพที่ไม่แข็งแรงนะคะ
หากมีการเลือกตั้งครั้งหน้าเขาว่าอย่างนี้
โดยตำรวจค่ะมีการแจ้งข้อเก่าหา
ก็คือร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไอซ์
ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาต
ทีนี้พอมันเกิดเรื่องเฉาแบบนี้แน่นอน
ว่านักข่าวก็ต้องไปถามหัวหน้าพักเสรีรวมไทย
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทค่ะ
บอกว่ากรณีนี้ถือว่าเป็นเรื่องของบุคคล
ไม่ใช่เป็นเรื่องของพัก
ก็พยายามเปรียบเทียบเหมือนกับคุณธนทรที่ถือครองหุ้นสื่อ
ก็เป็นเรื่องส่วนตัวของคุณธนทรก็ไม่เกี่ยวกับพักอนาคตใหม่
ซึ่งในส่วนตัวของผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่ม
ยืนยันเลยนะคะพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ยืนยันว่า
ไม่เคยรู้จักมาก่อนรู้เพียงแต่ว่าเป็นลูกพัก
ไม่เคยเห็นหน้าทราบเพียงแต่ว่าบุคคลดังกล่าว
เป็นผู้สมัครสอสอบัญชีรายชื่อของพัก
โดยก่อนรับสมัครรับเลือกตั้ง
พักได้มีการตั้งกรรมการตรวจสอบคุณสมบัติเบื้องต้นเท่านั้น
ไม่ได้มีการตรวจสอบประวัติอาทยากร
ครบทุกคนด้วยระยะเวลาที่มันจำกัดนะฮะ
อีกหนึ่งประเด็นที่วันนี้หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย
ก็มีการตั้งข้อสังเกตบอกว่ามีรายงานด้วยนะคะ
ปปงจะมีการตรวจสอบเส้นทางทางการเงินของพักเสรีรวมไทย
ซึ่งเรื่องนี้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่าเนี่ยไง
มันสะท้อนให้เห็นว่าพยายามที่จะจ้องเล่นงานพรรคเสรีรวมไทย
ซึ่งเป็นฝ่ายตรงข้ามกับรัฐบาล
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ก็จะให้เจ้าหน้าที่ไปดำเนินคดี
ซึ่งพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ยืนยันเลยนะคะ
นโยบายของพักเสรีรวมไทยมุ่งปราบปรามยาเสพติด
ใครที่ไปเกี่ยวข้องท่านบอกว่าท่านก็ไม่เอาเหมือนกัน

ทราบข่าวตั้งนานแล้วครับ
มันก็ไม่ได้มีอะไรนี่ก็เป็นเรื่องเฉพาะตัว
ตรวจสอบคุณมีคุณสมบัติเบื้องต้นในการที่เป็นผู้สมัครไหม

เราจะไม่สามารถไปตรวจสอบได้หรอกว่า
บุคคลนี้นะเคยมีประวัติอาชกรอะไรบ้าง
เคยไปทำผิดกฎหมายอะไรบ้างอย่างนู้นอย่างนี้บ้าง

พอประกาศรับสมัครพอคนมารับสมัคร
เอาแล้วเดี๋ยวก็รับสมัครแล้วอะไรต่างเนี่ย
เพราะฉะนั้นพรรคเนี่ยจะไม่มีโอกาสที่ไปตรวจสอบคุณสมบัติบุคคลเหล่านี้เท่าไหร่
สำหรับประวัติของนายสุบันผู้ต้องหาเนี่ยนะคะ
จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงคณะนิติศาสตร์
จากนั้นได้ประกอบอาชีพเป็นทนายความและให้คำปรึกษาข้อกฎหมายกับนักการเมืองท้องถิ่น
และทำธุรกิจซื้อขายรถมือสองในจังหวัดเชียงใหม่
รวมทั้งยังติดต่อค้าขายกับชาวจีนอีกด้วยค่ะ

เดี๋ยวรอการสืบสวนจากเจ้าหน้าที่ต่อไปนะคะ